ที่จังหวัดตากครับรถกระบะคันหนึ่งนะฮะแล่นฝ่าสายฝนมาด้วยความเร็ว
เสียหลักโอ้โหอันนี้ก็พุ่งชนเสาไฟส่องสว่าง
หมุนเป็นลูกข่างเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ อันนี้แหละมาเร็ว โอ้โห
มาเร็วแล้วก็ขึ้นไปชนเสาไฟแล้วหมุนเป็นลูกข่างเลย
จังหวะหลังจากกระแทกเสาไฟมันก็เลยหมุน
ครับนี่แหละครับรถกระบะขับฝ่าสายฝนมา
เร็วนะครับแล้วเสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟส่องสว่าง
บริเวณเกาะกลางบนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้า
สายแม่สอดแม่ระมาดนะครับที่ตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอด
จังหวัดตากครับอยู่หน้าหมวดทางหลวงแม่สอดหนึ่งเลย
แขวงทางหลวงตากที่สองแม่สอดนะครับทำให้เสาไฟหักเลยนะ
โอ้ยหลายตังค์ นอกจากรถจะซ่อมหลายตังค์แล้วเสาไฟก็หลายตังค์นะครับอื้อฮือ
ส่วนรถเนี่ยหมุนนะฮะแล้วก็จอดนิ่งอยู่กลางถนน
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถกระบะทะเบียนสองทอผู้เท่า
ลจุฬาสองสามห้าเก้ากรุงเทพมหานครอยู่กลางถนนสภาพรถเสียหายหนัก
ส่วนคนขับรถเป็นผู้ชายได้รับบาดเจ็บกู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแม่สอดครับ
แล้วก็ยังมีเสาไฟกิ่งคู่สองต้นเสียหายโอ้โหอย่างที่ผมบอกเป็นทรัพย์สินของทางราชการครับ
เจ้าหน้าที่จะประเมินความเสียหายอีกครั้งสำหรับเหตุนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
อันนี้แหละฝนตกถนนลื่นขี่ขับให้มันระวังอย่าเร็วนะครับ
เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุครับ